ความคืบหน้าคดีฆ่าปาดคอแท็กซี่กันหน่อย
วันนี้ตำรวจบอกว่าก็พยายามที่จะติดตามคนร้าย

ส่วนประเด็นก็ตั้งปมคือปมสังหารฆ่าชิงทรัพย์นั่นเองค่ะ
พลตำรวจตรีมานะอินพิทักษ์ผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดสมุทรสาครก็วันนี้เรียกประชุม
ติดตามความคืบหน้าคดีที่นายเสน่ห์ปินธรรมนักอายุ หกสิบสาม ปี
คนขับรถแท็กซี่ถูกฆ่าชิงทรัพย์ที่บริเวณกองขยะ
ถนนเส้นทางเอกชัยสายเก่าหมู่สองตะบนกาหลงอำเภอเมือง
จังหวัดสมุทรสาครเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคือเมื่อวานนี้
ตำรวจบอกด้วยนะคะว่าความคืบหน้าคดีเนี่ย
ผู้เสียชีวิตเป็นหัวหน้าคิวรถแท็กซี่
หน้าโรงพยาบาลมหาชัยสองตำบลอ้อมน้อยอำเภอกระทุ่มแบน
ซึ่งก่อนเกิดเหตุมีคนเห็นว่าผู้ตายจอดรถอยู่ที่คิว
ล่าสุดคือเวลาประมาณสักสองทุ่มครึ่งของวันเสาร์ที่ยี่สิบสี่มีนาคม
สักพักก็ออกไปออกไปจากคิวรถนะ
แต่ไม่ทันเห็นว่าผู้โดยสารเป็นใครมาจากไหน
หลังจากเกิดเหตุก็ได้สั่งการให้ตำรวจจากโรงพักบางโทรัฐ
ส่วนที่กำลังร่วมกับชุดสืบสวนตำรวจภูธร จังหวัดแล้วก็สืบจากภาคเจ็ด
แบ่งหน้าที่กันทำลงพื้นที่เพื่อหาข้อมูลของคนร้าย
ที่ก่อเหตุบอกว่าหามาให้ได้ให้เร็วที่สุดค่ะ
ส่วนมูลเหตุน่าจะมาจากวันที่เกิดเหตุเนี่ยผู้ตายก็สวมใส่เครื่องประดับเป็น
สร้อยคอทองคำน้ำหนักถึงสามบาท
อีกทั้งยังมีแหวนทองนาฬิกาสีทองอีกนะฮะก็ล่อตาล่อใจ
ประกอบกับมีเงินสดติดตัวอีกจำนวนมาก
จึงเป็นเหตุจูงใจให้คนร้ายลงมือฆ่าปาดคอ
ซึ่งประเด็นก็มุ่งไปที่การชิงทรัพย์

คือสร้อยทอหายไปเงินสดหายไปโทรศัพท์มือถือก็หายไป
คนร้ายเองตอนนี้ยังไม่ระบุว่าเป็นคนไทยหรือว่าต่างด้าวนะครับ
อืมด้านน้องสาวของเจ้าของรถแท็กซี่ผู้ตายเนี่ยนะคะ
ก็เดินทางมาให้ข้อมูลกับตำรวจบอกว่า
พี่ชายเป็นคนดีมีน้ำใจก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาสกับใคร
แล้วก็เป็นที่รักของคนขับแท็กซี่ที่อยู่ในคิวเดียวกันด้วย
ก่อนเกิดเหตุสองวันคือเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
พี่ชายไปซื้อสร้อยคอทองคำหนักสามบาท

เพื่อจะเดินทางไปงานบวชหลานชายในวันเสาร์
ก่อนที่จะมาถูกฆ่าตาย
ทั้งนี้ทางญาติเชื่อว่าสาเหตุก็น่าจะจะมาจากเรื่องของการฆ่าชิงทรัพย์นั่นแหละ